คุณผู้ชมคะดูเรื่องขโมยขโจนกันหน่อยค่ะ
คราวนี้มาขโมยเป็นแผ่นเหล็กที่มันใช้เปิดปิดคลองส่งน้ำ
ขโมยจะเอาไปขายแต่คนในพื้นที่ชาวบ้านช่วยกันตามจับค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูนะสุดท้ายเขาตามจับได้ด้วยอะ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะคะชาวบ้านที่บ้านสำราญที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรดูสิ
เห็นเหล็กที่อยู่บนรถไหมนี่แผ่นตรงนี้แหละค่ะคุณดอมคุณผู้ชมค่ะ
คือแผ่นที่ใช้เปิดปิดคลองส่งน้ำแล้วเนี่ยขโมยมาทั้งแผ่นจะเอาไปขาย
แล้วก็มีแผ่นเหล็กตรงนี้ จะหนีออกจากจุดที่เกิดเหตุแล้วอะ
ชาวบ้านเขาไปล้อมจับได้ค่ะหลังจากนั้นก็แจ้งให้ตำรวจมารับตัวนะคะ
คนก่อเหตุสองคนนี้จริงเป็นคนในพื้นที่นะทั้งสองคนเลย
คนนึงเนี่ยคือในต้อยส่งศรีอายุสี่สิบห้าปี
อีกคนนึงที่เด็กกว่าเนี่ยคือนายพัทรเทพบัวใหญ่อายุสามสิบปีค่ะ
แล้วตอนที่จับตัวได้ก็ท่าทางแบบมึนเมาอะ
พูดจาแบบวกไปวนมาก็ถามแหละว่าขโมยแผ่นเหล็กจริงหรือเปล่า
พยักหน้าจริงก็คิดว่ามันไม่มีเจ้าของนี่
ฮะ คิดว่าแผ่นเหล็กนั้นไม่มีเจ้าของเพราะว่าเห็นทิ้งอยู่ตรงคลองส่งน้ำ
ก็เลยยกใส่พ่วงข้างมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมทีนี้ ตรวจสอบรถของผู้ก่อเหตุ
ปรากฏว่ารถเนี่ยก็ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ของสองคนนี้นะ
เป็นของคนอื่นครับถามว่าอ้าวแล้วรถนี่สรุปคือเป็นของใครเอามาจากไหน
สองคนนี้เขาบอกว่าไงรู้ไหมยืมเขามาตำรวจก็เอ้ยแน่เหรอ
เขาหรือขโมยมา อันนี้ตำรวจยังไม่เชื่อว่ายืมเขามาไง
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงเพราะว่าตำรวจไม่เชื่อตั้งแต่พอไปขโมยแผ่นเหล็กมาปั๊บ
แผ่นเหล็กยังขโมยเอ๊ะแล้วมอเตอร์ไซค์จะขโมยหรือเปล่า ต้องตรวจสอบนะคะ นั่นน่ะสิ
ทีนี้หนึ่งในผู้ก่อเหตุนะเขาบอกว่า ผมอะเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำจังหวัดยโสธร
โดนเรื่องอะไรข้อหาที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำอ๋อผมลักทรัพย์ครับ
ต้อยนี่แหละในต้อยคนที่อายุสี่สิบห้าปีเนี่ยนะแม่
พ้นโทษออกมาสามเดือนที่แล้วอีกคนนึงที่อายุสามสิบปีภัทรเทพน่ะ
บอกว่าผมก็เคยโดนจับครับข้อหาอาวุธปืน
ผมโดนเมื่อหลายปีก่อนแล้วครับ อืมก็เคยมีคดีทั้งสองคนน่ะนะคะ โอ้โห
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านสำรานบอกแบบนี้
แผ่นเหล็กที่ทั้งสองคนขโมยไปอะมันเป็นแผ่นเหล็กที่ใช้เปิดปิดคลองส่งน้ำเพื่อการเกษตร
มันก็มีอยู่หลายแผ่นนะแผ่นหนึ่งมันก็ประมาณ สองพัน นะคะ
ชาวบ้านเขาอุตส่าห์ทำขึ้นจะเอาตรงนี้มาใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ชาวบ้านทำเองด้วย ใช่ค่ะ แล้วพอเขาใช้เสร็จนะ
เขาก็จะเอาวางไว้ตรงนั้นตรงคลองส่งน้ำเพราะว่าเดี๋ยวรอบต่อไปเขาจะมาใช้
เขาจะได้หยิบใช้ได้ไงแต่สองคนนี้อ้างว่า
คิดว่าไม่มีเจ้าของก็เห็นมันตั้งทิ้งอยู่ตรงนั้นเฉย
แล้วผู้ใหญ่บ้านบอกด้วยนะที่ผ่านมาเคยโดนขโมยไปหลายครั้งเหมือนกันนะ
ตามตัวคนร้ายไม่ได้จนรอบนี้พอชาวบ้านเห็นปั๊บ
ชาวบ้านล้อมจับตัวแล้วก็ได้ตัวทั้งสองคนนี้มา
หลังจากนี้ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ